พาคุณผู้ชมไปที่ปราจีนบุรีนะคะมีชาวบ้านคนหนึ่งเขาฝันค่ะ
เหมือนกับว่าเจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าฝันครับบ่นว่าเนี่ยร้อนมากเลย
ตากแดดก็เลยไปดูกันแล้วก็มีต้นตะเคียนจริงจริง
อยู่ในคลองนะคะก็เลยไปทำพิธีเชิญต้นตะเคียนขึ้นมา
ปรากฏว่ามีหนึ่งในผู้ร่วมพิธีเนี่ยมีอาการแปลกๆเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ คุณยายเป็นอะไร บอกสิ
อาการเป็นแบบนี้ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห

จอมขมังเวศค่ะที่กำลังทำพิธีอยู่นะคะ
เชิญแม่ตะเคียนที่มีชื่อว่าแม่สร้อยทองกับแม่สร้อยแก้ว
อายุกว่าร้อยแปดสิบสามปีที่จมอยู่ใต้ดินอยู่ในน้ำอะนะคะ

ชาวบ้านฝันเห็นแล้วก็เลยไปหาดูแล้วก็เจอจริง
ตะเคียนก็นำขึ้นมามาไว้ที่ริมคลอง

ที่บ้านเขาไม้แก้วหมู่สี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
นำลูกแก้วมาสอดสายไปมาที่ท่อนตะเคียน
แล้วก็มีการหยดเทียนในขันน้ำมนต์
ระหว่างทำพิธีผู้หญิงที่มาร่วมพิธีค่ะ

มีอาการร้องไห้แล้วก็ลงไปนอนแบบนี้ค่ะ

อาจารย์เริงก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เหมือนกับผู้หญิงคนนี้พูดว่าเสียใจมาไม่ทัน
วัวแต่นอนหลับเดินมาไกลปวดขากว่าจะมาถึง
ก็เลยเชื่อว่าเป็นกุมารทองที่ติดตามแม่ตะเคียนมา

นี่ชูนิ้วอย่างนี้ใช่

ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็มากันนะคะ
นำแป้งมาโรยต้นตะเคียนก็ขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
ก็มันก็มีเรื่องแปลกจริงค่ะคุณภาคภูมิ

คือนางบุญเหลือมั่นคงอายุหกสิบสี่คนนี้ฝันเห็นแม่ตะเคียน
บอกว่าก่อนที่จะนำท่อนตะเคียนมาบูชาค่ะ
ฝันเห็นแม่ตะเคียนใส่ชุดสีเขียว
มาบอกว่าร้อนมากตากแดดอยู่ริมบ่อน้ำกลางทุ่งนา

ก็เลยเดินไปดูตามความฝันแล้วก็เห็นจริง
ต่อไม้วางอยู่ด้านบนของขอบคลอง
ที่มีการขุดลอกอะค่ะมันตรงกับที่ฝันเลย
แล้วต่อไม้ที่เห็นก็เป็นต่อตะเคียนจริง
ก็เลยไปจ้างรถไถเพื่อนบ้านให้มาทำพิธี

ทำพิธีกันขอโชคขอลาบกันต่อ คือก่อนหน้านี้แม่นางตะเคียนเคยมาเข้าฝันให้โชคไป ครับ
เลขท้ายสองตัวตอนนั้นไม่ซื้อแต่มันออกเลขนั้นจริงๆ อืม เหรอ ฝันว่าอยู่บ้านเขาบอกว่า โอ้ยมุดน้ำมาต้องหลายเก็บเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วเขาเอามาขึ้นบนบกตากแดด เขาบอกว่าเขาตากแดด
แล้วก็ไปรับหน่อย ก็ไปรับหน่อย เพราะว่าโอ้เสียว
เพราะว่าเอาขึ้นมาแล้วก็เอามาตากแดดอยากจะอยู่ร่มเข้าร่ม
เขาบอกว่าอย่างนี้ใช่ไหมที่ตื่นเช้าขึ้นมาวันแรกวันสองไปดู
จริงด้วยเขามาตากแดดไว้พ่อเขาจะบอกว่าหายซื้อ
แต่เขาไม่ได้ซื้อ ออกจริงๆเออ ออกจริง